ถ้าพูดถึงกิจกรรมยามว่างหรือกิจกรรมที่หลายหลายคนชอบทำนะคะ
โดยเฉพาะหนุ่มเนี่ยเรื่องกงเรื่องเกมเนี่ยมาเป็นอันดับต้นเลย
แต่จะบอกว่านี่ไม่ใช่กิจกรรมสำหรับผู้ชายอย่างเดียว
เพราะว่าตัวแม่ซุปตาสาวคนสวยคนนี้อ้ำพัชราภาเขาก็เซียนเกมเหมือนกันนะคะ
แล้วนี่เขาไปออกอีเวนต์งานหนึ่งมาจะบอกว่าอ้ำเตรียมตัวกับงานนี้ตั้งแต่ตี๓
มี inner ภายในส่วนตัว ด้วย ยอมใจแล้วนะคะเขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยแม่ทุกสถาบันจริงๆสำหรับพี่ อ้ำ พัชราภา ค่ะ คุณ
ไม่เป็นสองรองใครนะถ้าเรื่องเล่นเกมเนี่ยรู้เลยว่าพี่อ้ำชอบเล่นเกมมากเป็นงานอดิเรก
แล้วก็มีเป็นกลุ่มแก๊งเป็นเรื่องเป็นราวถูกเชิญมาร่วมงานอีเวนต์เกี่ยวกับเกมค่ะ
งานนี้ก็ไม่ได้มาสวยอย่างเดียวอย่างที่บอกไปมาเต็มนะ
กับผู้ท้าชิงด้วยฝีมือเหลือร้ายไม่ธรรมดาเลยจริงค่ะ
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
เห็นท่าพี่อ้ำเมื่อสักครู่แล้วสีหน้าท่าทางการกดแท็บเล็ตบอกเลยไม่ยอมค่ะ

คิดว่าพี่อ้ำเข้าแข่งขันเกมระดับนานาชาติชิงเหรียญทอง

มาครั้งนี้ขอชนะค่ะเพราะว่าเธอบอกเองในงานเลยว่า
ก่อนมางานเนี่ยซ้อมเกมนี้นะคุณตั้งแต่ตีสาม
ก็ไม่เสียแรงค่ะที่เตรียมตัวมาอย่างดี
ตบมือค่ะเพื่อความทุ่มเทในครั้งนี้
เกิดว่ารักอะไรทุ่มเทอะไรเอาให้มันเป็นประโยชน
นี่เขาออกงานอีเวนต์เขาได้ตังค์ด้วยนะ เออคุณ
คนอะไรใส่เสื้อยืดธรรมดา
ยังสวย กับกางเกงยีนบ้าหรือเปล่ายังสวยขนาดนั้น
สวยจริงนะพี่อ้ำเนี่ยมาในทุกลุคทุกแบบคือสวยจริง
แล้วก็ขนาดลุกเล่นเกมคิ้วหน้านิ้วคิ้วขมวดก็ยังสวยนะคะ
รับงานอะไรก็ต้องมี inner ส่วนตัวแบบนี้แหละค่ะ